ใช่ค่ะแต่โอ้โหพอเปิดมานี่นี่จะส่งท้ายปีนะ
จะกลายเป็นส่งท้ายปีแบบปีเสือไฟเหรอคะ
ปีเสือไฟจริงนะฮะเพราะว่าเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ครับ
ไฟเผาผลาญโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ของกัมพูชา
เป็นโรงแรมที่มีบ่อนคาซิโน
ข้ามจากฝั่งไทยไปแค่สองร้อยเมตรคุณผู้ชมฮะ
เป็นเหตุการณ์ประทึกจริงและเป็นทะเลเพลิงฮะ
มีรายงานออกมาว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก

เพราะว่าคนไทยข้ามไปพักที่โรงแรม
เพื่อจะเข้าบ่อนคาซิโนแห่งนี้เป็นพันคนนะ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเชื่อว่าน่าจะยังมีผู้ติดอยู่ข้างใต้เนี่ย

มีคลิปที่คนไทยถ่ายจากฝั่งไทย
เห็นทะเลเพลิงที่กำลังเผาไหม้โรงแรมแห่งนี้นะครับ
เห็นบอกว่ามาจากกรุงเทพก็มี

ของแกพันกว่าคนแล้วไหมนะ จริงๆ ถ้าไอ้ตัวไอ้ตัวที่ก่อสร้างตัวเนี้ยถ้ามีคนถ้ามีคนมานั่งตั้งแต่แรกใช่ไหมน่าจะช่วยได้ตั้งนานแล้วอะ ใช่

เดียวอะ โอ้ยคนอยู่

เย็นนะ เอ็ม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคนที่อยู่ฝั่งไทยเนี่ยสามารถจะถ่ายได้นะฮะ
อาคารสูง สิบแปด ชั้นที่บ้านปลอยเป็ดอำเภอโอจโร
จังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชานะครับ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ
จังหวัดสะแก้วของไทยเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเป็นทะเลเพลิงเลยนะฮะ
ไฟเผาไหม้หมดเลยทั้งอาคารทั้งส่วนจอดรถ
ทั้งอาคารที่พักนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับเพลิง
ตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบน ส่งผลให้ผู้พักอาศัยในโรงแรมนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวคนไทย และอย่างที่ได้ยินในเสียงบรรยาย
บอกว่ามีคนไทยเป็นพันคนที่ข้ามไปพักข้ามไปพักโรงแรมแห่งนี้
แล้วก็จะไปเล่นในบ่อนคาซิโนจำนวนมากนะครับ
คุณผู้ชมฮะ ตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีคนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุสามารถถ่ายคลิปได้จำนวนมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปของไฟที่โหมกระหน่ำอยู่ภายใน
ไม่ว่าจะเป็นคลิปการหนีตายและการกระโดดลงจากตึก

ว่าภายในที่ไฟกำลังลุกไหม้มันเป็นยังไงครับ
ไปดูคลิปกันฮะ

ตอนนี้ไฟไหม้แกนแรงมากเลยครับ

เพลิงเนี่ยเผาผลาญอยู่ภายในนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่กำลังจะดับเพลิงให้ได้นะครับ

ก็ทางรถดับเพลิงของเจ้าหน้าที่กัมพูชา

ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
ไปทั่วบริเวณปลอยเป็ดนะฮะคนที่อยู่แถวนั้นต่างหวาดกลัวนะครับ
ขณะที่คนที่ติดอยู่ภายในอาคารคุณ
คือมีทั้งไฟมีทั้งควันจำนวนมากนะครับ
คือบางคนต้องถอดเสื้อผ้านำมาปิดจมูกและพากันขึ้นที่สูง

เพราะบางคนตัดสินใจกระโดดหนีลงมาจากอาคาร
และตกลงมากระแทกพื้นนะครับ

เป็นจังหวะที่มีคนหนีตายกระโดดลงมานะฮะ
แล้วมีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้พอดีนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะพยายามที่จะ
นี่คุณเขาใช้เครื่องขยายเสียง
ในการประกาศให้คนข้างบนอย่ากระโดดอย่ากระโดด

แล้วก็ให้ทุกคนเอาผ้าไปชุบน้ำแล้วก็ก้มต่ำ
หมอบต่ำให้ได้มากที่สุดฮะแต่ขอว่าอย่ากระโดดลงมา

ใช่คือกลัวไงถ้าเกิดว่าอยู่บนอาคารต่อไป
ไฟจะไหม้ ไหม้มาถึงตัวเองก็เลยต้องกระโดดลงมาแบบนี้ค่ะ ใช่นะครับ ครับ

พอภายในชุดผจญเพลิงพร้อมด้วยถังออกซิเจนนะฮะ
ต้องรีบเข้าไปพังแต่ละห้องแต่ละห้องของโรงแรม
เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในห้อง
แต่ประตูเป็นแบบคีย์การ์ดคุณเจ้าหน้าที่เนี่ย
พังเข้าไปด้วยความยากลำบากนะครับ
พังได้ป่ะนี่พังป่ะเจ็ดห้าสามสองป่ะ

มีคนอยู่ป่ะดับเพลิง

แม่งก่อน

มาแนมถีบได้ป่ะ ถีบประตูเลย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นจังหวะที่เข้าไปช่วยกันนะฮะ
แล้วก็มีอีกหลายคลิปนะครับบางคลิปเนี่ยเป็นคนที่ติดอยู่ภายในห้อง
รวมในห้องนั้นหลายคนและพยายามเรียกสติกันนะครับ
บอกว่าขอให้ทุกคนนั่งหมอบต่ำหมอบต่ำกันหน่อย
อย่าตื่นกลัวอย่าตื่นกลัวอย่ากระโดดลงไปคือมันมีคลิปจำนวนมาก
ที่ทยอยเปิดเผยออกมาตอนนี้นะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง
ยังสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อช่วยเหลือคนที่หนีขึ้นไป
จำนวนกว่า ยี่สิบ คนนะครับแต่ละคนต้องหาผ้ามาปิดจมูกป้องกันเอาไว้
ถอดเสื้อครับเจ้าหน้าที่ต้องวางแผนก่อนพาตัวลงไป
เนื่องจากตัวอาคารยังมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา
ทีนี้ต้องวางแผนกันว่าจะช่วยเหลือคนที่ขึ้นมาบนดาดฟ้ากันยังไงนะครับ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะครับ ลงด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็ ผู้ประสบภัย ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ จากชั้นดาดฟ้านะครับ เดี๋ยว ทีมงาน ฮารูนวิษณุเซนหลุย แล้วก็ทีม

วางแผนเพื่อพาผู้ประสบภัยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ ลงด้านล่างนะครับ
ส่วนด้านล่างชั้นที่ผมยืนนะครับชั้นนี้ มีผู้เสียชีวิตเป็นเป้าหมายนะครับสีดำสองราย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะวิธีการในการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่นะครับบางคนเนี่ยหนีขึ้นมาได้แต่
ดูคลิปนี้อีกคลิปมันมีควันพวยพุ่งเข้ามาในห้องนะฮะที่มีคนจำนวนมากมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
เพราะว่ามันต้องมาหลบมุมตรงนี้แล้วล่ะแต่ละ
แต่ละห้องมันถูกควันถูกไฟเผาผลาญอยู่นะครับ
แล้วก็มืดด้วยคุณผู้ชมดูคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคนที่เผชิญเหตุ
ก็พยายามที่จะปลอบใจกันนะฮะ
นี่เป็นคลิปหลายคลิปแล้วที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ทีนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณหน้าด่านคลองลึก

รถดับเพลิงของไทยเนี่ยเข้าไปฝั่งปลอยเปรต
มาจากทั้งทางมูลนิธิอรัญญประเทศ

คือเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าทุ่มครับ
กลางคืนทั้งคืนไม่สามารถดับได้
ตอนเช้าระดมรถดับเพลิงเข้าไปดับกันต่อ

ฟ้าเนี่ยสีส้มเพราะว่าไฟมันยังลุกอยู่
พวยพุ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ ใช่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังไปอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์คือทีม ข่าวก็ตามสถานการณ์ด้วย ดูสิคะอืม ครับ นี่แล้วเอา คนไทยกลับเข้ามานะคนไทย ที่หนีรอดออกมาจากโรงแรมได้ก็เอากลับเข้ามาที่บ้านเราก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนเก้าโมงที่ผ่านมา
ทางด้านนายประพันธ์จันไทยศรีนายด่านศุลกากรอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็มีตำรวจเป็นตำรวจตมสะแก้วเนี่ยนะคะ

แล้วก็พันเอกอนุพงศ์มูลบรรจบ
ผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสาม
เจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วต้องตั้งเป็นศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือคนไทย
ที่ตอนนี้ประสบเหตุด้วยนะคะ
เพราะว่าจำนวนของคนไทยที่ไปพักที่โรงแรมแห่งนี้
ที่เขาบอกว่าเป็นพันต้องเช็คยอดคุณ
เช็คยอดว่ามีคนไทยปลอดภัยกี่คน
มีคนไทยที่บาดเจ็บกี่คน
และมีคนไทยเสียชีวิตในกองเพลิงกี่คน
คุณผู้ชมยอดล่าสุดที่ทางศูนย์สรุปมานะครับ
ตอนนี้จากเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงแรมที่ปลอยเป็ด
มีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบเอ็ด ศพ
แต่สิบเอ็ดศพต้องมาตรวจสอบอีกทีว่าเป็นคนไทยหรือไม่
แต่มีรายงานออกมาว่าในจำนวน สิบเอ็ด ศพมีคนไทยด้วย

ส่วนจำนวนของคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บมี ห้าสิบสาม ราย
แล้วก็มีจำนวนของคนไทยที่ยังศูนย์หายอยู่อีกแปดรายนะฮะ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดจากทางศูนย์นะ

ซึ่งสำหรับตัวเลขคนเจ็บที่บอกว่าเป็นคนไทยได้รับบาดเจ็บ

ก็ถูกส่งเข้ามารักษาตัวที่ประเทศไทยนะคะ
โรงพยาบาลอรัญญประเทศสี่คน
แล้วก็ที่โรงพยาบาลวัฒนานครสามคน
โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสาแก้วสองคน
รวมถึงโรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาถห้าคน
คุณผู้ชมเรากำลังติดตามสถานการณ์นี้อยู่
แล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตเรื่องข้อมูลต่างเพิ่มเติมด้วย
เราพยายามจะเช็คยอดให้ได้ล่าสุดที่สุด
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าในจำนวนสิบเอ็ดศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้บ้านเราทางการไทย
ก็ต้องทำงานร่วมกับทางการของกัมพูชานะครับ

ระบุว่ายังไม่ได้รับรายงานความเสียหายจากเหตุการณ์นี้
ในขณะที่พลเอกสิทธิ์โล
ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจจังหวัดบันทายมีชัย
เปิดเผยนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตยืนยันแล้วอย่างน้อยสิบศพ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สามสิบ ราย
แล้วก็มีผู้สูญหายอีกจำนวนมากนะครับ
เรื่องตัวเลขเรื่องยอดเราต้องฟังทั้งสองฝั่ง
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ

รายงานอ้างคำเปิดเผยของนายคุณคิม
รองประธานคณะกรรมการความปลอดภัยแห่งชาติ

คอมมันโดและเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพ
ได้ถูกส่งเข้าไปช่วยเหลือผู้ติดอยู่ภายในอาคารโรงแรมแห่งนี้
ซึ่งล่าสุดนะครับมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
สามารถควบคุมเพลิงได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีเพลิงไหม้อยู่หลายจุดด้วยกัน
คาดว่ายังมีคนติดอยู่อีกประมาณถึงสี่ร้อยคนนะคุณ
แล้วคุณส่วนใหญ่เป็นคนไทยด้วยนะคะ นะครับ
คุณผู้ชมเราต้องเช็คยอดกันต่อนะ ฮะ ใช่ ค่ะ

คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะอยู่กับข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวี

เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบทันทีเลยนะคะ